ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนเกมเหมือนกันนะคะ
ถ้าหากว่าก้าวไกลเนี่ยวันนี้ประชุมสสกัน
เพื่อที่จะดูมติพักในการโหวตนายกรัฐมนตรี
ว่าจะยกมือโหวตให้กับนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยหรือเปล่า

เพราะว่าเพื่อก้าวไกลมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
ถ้ายกหมดนี่ก็ปิดเกมเหมือนกัน

นะคะไปดูบรรยากาศที่อาคารไทยสมิตค่ะ
ที่ประชุมสอสอพักก้าวไกลนะคะ

แล้วก็มีสสกมอย่างเช่น
คุณสุพนัทมีนชัยนันคุณปารเมศวิทยารักษร

วาระการประชุมวันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูค่ะ

ซึ่งวันนี้ทางพลตำรวจตรีสุพิสาร
ภักดีนรินาศรองหัวหน้าพักก้าวไกล
ได้คุยกับนักข่าวค่ะเปิดเผยก่อนประชุม
บอกว่าตนเองจะเสนอให้พักก้าวไกลโหวต
เห็นชอบแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
เนื่องจากต้องการโหวตเพื่อปิดสวิตช์สว.
ซึ่งก็เชื่อว่าพักเพื่อไทยจะรับปาก
ว่าจะไม่มีการดึงพักสองลุงเข้าร่วมรัฐบาล

จากสอสอในพักเก้าไกลอีกครั้งหนึ่ง
แต่ส่วนตัวมองว่าเราเดินมาด้วยกัน

ไม่ต้องง้อสวและเพื่อให้เกิดรัฐบาล

ขณะเดียวกันพักก้าวไกลก็เปิดประตูไว้
ถ้าหากว่าพักเพื่อไทยจะกลับมาหาก็ได้ค่ะ
อยากให้โหวต
ถึงว่าโหวตนายกของเพื่อไทยนะครับ พี่เสนอเคยเสนอแล้วในที่ประชุมบอกอยากให้โหวต ทำไมถึงอยากให้โหวตนะคะพี่ ก็เราเป็นประชาธิปไตย เราเป็นประชาธิปไตยเราก็อยากให้การโหวตมันมันเป็นผลเพื่อปิดสว ครับ
แต่ไม่ได้กังวลแล้วกังวลไหมคะว่าถ้าโหวตไปแล้วเผื่อเพื่อไทยไปเอาดึงสองสองลุงเข้ามา
ไม่เอาเราคงรับปากอะให้เขาเป็นรัฐบาลดี ในส่วนของก้าวไกลจะมีเงื่อนไขไหมคะ ถ้าต้องโหวตเห็นชอบให้กับในส่วนของเพื่อไทยอะค่ะ เออพี่ว่ามัน
ก็เป็นมิติที่ดีนะเพราะหนึ่งเป็นสิ่งที่เราเราอยากทำอยู่แล้วคือปิดสวิตช์สว น่า
ใจนะคะการประชุมสอสอของก้าวไกลในวันนี้
จะมีมติออกมาเป็นยังไงขณะที่มีสสหญิงรายหนึ่งเนี่ยก็เปิดเผยกับทีมข่าว
บอกว่าเสียงสสส่วนใหญ่เนี่ยมีความเห็นว่าจะลงมติโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยนะคะ

เคยระบุเอกสิทธิ์ของพรรคก้าวไกลว่าจะโหวตให้หรือไม่โหวตก็ได้เดี๋ยวต้องดูว่าในมติที่ประชุม
เป็นยังไงสสหญิงคนนี้ก็บอกกับนักข่าวแบบนี้
ขณะที่นางอำมารัฐโชคประมิตกุล

ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยในพัก
ยังไม่ได้มีมติออกมานะคะ

จากที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลค่ะ